กองทัพกัมพูชาเร่งสอบสวนกรณีที่มีคลิปวิดีโอ
ขู่ทำรัฐประหารรัฐบาลของสมเด็จฮุนเซ็น
พร้อมยืนยันว่ากองทัพจะไม่ยอมให้เกิดการรัฐประหารในประเทศ
ขณะเดียวกันกองทัพกัมพูชายังปฏิเสธข่าว
เคลื่อนรถถังออกจากกรมกองเพื่อรัฐประหาร
โดยย้ำว่าเป็นเพียงการนำรถถังไปซ่อมครับ
นี่ก็เป็นคลิปวีดีโอความยาวประมาณ สี่ นาทีนะครับ
ที่เห็นอยู่นี้ก็กำลังถูกพูดถึงอย่างมาก
เครือข่ายสังคมออนไลน์ของกัมพูชา
เป็นคลิปที่ชายคนหนึ่งซึ่งใช้นามแฝงว่าเสียมเรียบอังกอร์
ประกาศด้วยสำเนียงคล้ายกับคนกัมพูชา
จังหวัดเกาะกงทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศ
เรียกร้องให้กองทัพและหน่วยงานรัฐบาลก่อการรัฐประหาร
จัดการสมเด็จหุ่นเซ็นนายกรัฐมนตรี

ต้องการจัดการระบอบผลิตการที่นำโดยสมเด็จหุ่นเซ็น
ซึ่งที่ผ่านมาละเมิดสิทธิมนุษยชนในหลายกรณี
โศกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเปิดเผยเมื่อวานนี้นะครับ
กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนคลิปดังกล่าว
พร้อมยืนยันว่ากองทัพจะไม่ยอมให้มีการรัฐประหารเกิดขึ้นในกัมพูชา
และในเวลาไล่เลี่ยกันในเครือข่ายสังคมออนไลน์
มีการเผยแพร่ภาพการเคลื่อนย้ายรถถังในจังหวัดพระวิหาร
โดยระบุว่ารถถังกำลังเคลื่อนมุ่งหน้าไปยังกรุงพนมเป็น

ซึ่งทางกองทัพก็ได้ออกมาปฏิเสธในเรื่องนี้แล้วนะครับ
โดยยืนยันว่าการเคลื่อนรถถังออกจากกรมกอง
เป็นเพียงการขนย้ายรถถังเพื่อนำไปซ่อมบำรุงเท่านั้นครับ